ไปดูโอ้โห แยกนี้อีกแล้วอะ
ดงบังอะ ดงบัง ปลาจีนอะ เราเห็นส่วนใหญ่ชนกันกลางวันอ๋อ ดงบังจิงกี่อะเหรอค่ะ อีกแล้วเหรอ
คราวนี้ชนกันกลางคืนมีเจ็บมีตายด้วย
โอ้คุณผู้ชมใจจะขาด เนี่ยครับจังหวะชนกันก่อนนะเนี่ยครับ ปัง ชนกัน โอ้โ ฮ
โอ้โห ลงไปด้วยกันเลยอะ
เมนตีรังกาแล้วเมื่อกี้คือภาพอะไรรู้ไหม
สามีมานั่งกอดศพภรรยาร้องไห้แทบขาดใจ
คือสามีขับภรรยาคนนั่ง

ภรรยาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับคุณผู้ชมครับ
นางนัทธิดาขันทชายุสามสิบ

มากับรถกระบะสี่ประตูชนกับรถกระบะมีคอกบรรทุกผัก

แยกบ้านดงบังอีกแล้วครับตะบนดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
หลังเกิดเหตุอาสากู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน
และหน่วยกู้ภัยอบตดงขี้เหล็กเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือพบว่า
นอกจากนางนัทธิดาจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วมีผู้ชายไม่ทราบชื่อ
ก็คือคนขับรถกระบะมีข้อบรรทุกผักได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกคนด้วยนะ
ไปโรงพยาบาลแล้วกู้ภัยเอาส่งโรงพยาบาลแล้ว
คุณผู้ชมสี่แยกดงบังแห่งนี้เนี่ยเอาดูดูภาพเหตุการณ์เก่าหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพชัดนี่ฮะ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
สองพันหกสิบห้า ฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะก็ยังชน
แล้วดูเนี่ยมันไม่มีไฟ คือเกิดเหตุบ่อย
อันนี้เจ็ดมิถุนานี่ คืออันนี้เนี่ยเอามาให้ดูเป็นบางเหตุ
เหมือนจะมีแค่ไฟกระพริบนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
นี่แหละ ใช่ เนี่ยจำได้เลยเนี่ยเดี๋ยวออกไปปั๊บชนกันแล้วเนี่ย เนี่ย ข้างๆนี่นะ เตือนให้ระวังอะเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว ป้าบโอ้โห มาแล้วฟอร์จูเนอร์กับเนี่ยผม ยังจำรถได้อยู่เลย
โอ๊ยเอายังไงดีล่ะเขาเรียกสี่แยกร้อยศพแล้ว
ถนนสายสามสามตัดใหม่เนี่ยคือก่อนจะถึงตรงนี้สี่แยกมันเป็นสี่เลน
แล้วมันก็จะลดเหลือสองเลนเอายังไงดีล่ะครับ
ผมก็ไม่รู้นะสอสอตรงนั้นใครอะ
ถ้าเป็นผมนะผมจะไปอภิปรายในสภาของงบประมาณ
มาทำไฟแล้วตรงเนี้ยทำยังไงก็คุ้มคุณเอาตัวเลขของผู้
เจ็บผู้เสียชีวิตจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไปพูดในสภาเนี่ยไม่ให้ตังค์ก็ไม่รู้โอ้โหใจดำสุดแล้ว
เมาภาพจากไทยรัฐก็ได้มีบ่อยมากแยกดงบังเนี่ยนะ
มันประเมินความสูญเสียไม่ได้ออกมาเป็นตัวเงินชีวิตคนถูกไหม

อ่านก้มลงไปจนแบบเนอะเห็นชื่อแยกก็ รู้เลยอุบัติเหตุแน่
แล้วเนี่ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่งถามต่อจะต้องสูญเสียอีกกี่ครั้งเหรอคะ